ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศไปดูคู่ชีวิตคู่หนึ่งเขาอยู่กันมาเจ็ดสิบปี

ถูกต้องเหตุการณ์นี้เป็นรักแท้ที่เขาเชื่อว่ามีอยู่จริง
เพราะว่าคุณตาคุณยายคู่หนึ่งอยู่กันมาเจ็ดสิบปี
แล้วก็จับมือกันจนหมดลมหายใจไปพร้อมกันครับ
หลานตายายได้โพสต์ภาพสุดสะเทือนใจ
ของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งพร้อมข้อความระบุว่า
ลิฟต์หลับให้สบายนะครับ
ตายายรักกันจนวันตาย
ไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะครับ
โดยทั้งคู่นั้นนอนจับมือกันเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันในบ้านพักนะฮะ
โดยคุณตาเสียชีวิตด้วยโรคชะลาตอนเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
จากนั้นคุณยายก็เสียชีวิตตามไปในเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับ
เมื่อวานเนี่ยบรรยากาศที่วัดราชบรรจงวัดตาดงที่อำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาเนี่ยลูกหลานของคุณตาคุณยายก็จัดพิธีรดน้ำศพ
ท่ามกลางญาติญาติที่ไปร่วมรดน้ำศพจำนวนมากนะครับ
คุณตาท่านนี้คือคุณตายุ้ยกลิ่นทูบอายุเก้าสิบสี่ปี
คุณยายคือคุณยายประเทืองกลิ่นทูบอายุแปดสิบแปดปี
ทั้งคู่แต่งงานอยู่กินกันมาเจ็ดสิบปีคุณผู้ชมนะครับ
ทีนี้นักข่าวเราเขาไปถามลูกสาวคนที่สามของคุณตาคุณยาย
คือนางทวีกลิ่นทูบอายุหกสิบปีแล้ว
เขาก็บอกว่าพ่อแม่นะมีลูกกันหกคนตอนนี้เหลือสามคนเพราะว่าสามคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่ป่วยมาหลายปีครับเป็น
คุณพ่อเป็นถุงลมโป่งพองคุณแม่ก็เป็นโรคพากินสัน
จากนั้นทั้งคู่ก็ป่วยติดเตียงกันมานานหลายปีลูกหลานก็ช่วยกันดูแลนะครับ
ก่อนหน้านี้เวลาคุณแม่ป่วยพ่อเป็นห่วงมาก
แม้ตัวเองจะป่วยนะฮะแม่ป่วยพ่อก็จะร้องไห้น้ำตาไหลด้วยความที่รักกันมากนะฮะ
แม่ก็จะน้ำตาไหลพร้อมกันกับคุณพ่อด้วยเหมือนกัน ค่ะ
อีกคนป่วยอีกคนก็จะป่วยตามไปด้วย
คุณพ่อเคยพูดว่าถ้าแม่จากไปก่อน
พ่อคงตามไปด้วยคงใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้แน่ถ้าไม่มีแม่
เอาไปฟังเสียงของลูกสาวนะครับ
จะบอกเลยพ่อแม่มึงมั่งพ่อมึงมั่งเขาจะบอกเลยมีอะไรเขาก็จะ
อยากเขาจะสั่งตลอด บอกแม่กับพ่อ
รักกันดีนะเราก็ว่าอย่างนี้เขาก็หัวล่อเราป้อนเขาก็ยิ้ม ก่อนหน้านี้เขาจำก็ได้ตลอดพอเรามาป้อน
ป้อนแม่มึงมั่งป้อนพ่อมึงมั่งเขาจะบอกเลย มีอะไรก็อยากให้พ่อมั่งให้แม่มั่งเขาจะบอก ฝ่ายเราไปป้อนพ่อพ่อก็จะบอกให้แม่มั่งพอเรา
ป้อนแมวไว้ให้พ่อมันก็จะพูดอย่างนี้ตลอด เขาจะห่วงกันตลอด
นี่พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ไปนะชาวเน็ตจำนวนมากนะฮะ
ต่างไปร่วมไว้อาลัยกับคุณตาคุณยายคู่นี้
แล้วก็เหมือนเป็นตัวอย่างนะเหมือนเป็นชีวิตคู่ของคนคู่หนึ่งที่อยู่กันมาเจ็ดสิบปี
แล้วรักกันจนวันตายจับมือหมดลมหายใจไปพร้อมกันนะฮะ
ขณะที่ลูกหลานเองก็กำหนดว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
ในวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของตายายคู่หนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าเป็นรักแท้ซึ่งมันมีอยู่จริง
ใช่ค่ะอย่าเพิ่งหมดหวังในความรักนะคะมันมีอยู่จริงคุณผู้ชม